สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะมีคุณผู้ชมทางบ้านโทรถามเข้ามานะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเข้าสู่ฤดูฝนหรือยังค่ะตอบได้เลยค่ะว่าเพิ่งเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือในช่วงกลางเดือนนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมจากการตรวจสอบนะคะเราพบว่าบริเวณภาคเหนือนะคะหลังจากนี้เนี่ยฝนจะค่อยๆลดลงนะคะคุณผู้ชม
จนถึงสัปดาห์หน้านะคะในขณะที่ภาคใต้ลมทะเลเนี่ยยังคงหอบนำความชื้นนะคะพัดเข้าไปอย่างต่อเนื่องทำให้มีฝนตกกระจายค่ะซึ่งคาดว่านะคะในปีนี้เนี่ยภาคใต้จะมีฝนตกลากยาวไปจนถึงเดือนตุลาคมซึ่งภาคใต้เนี่ยคุณผู้ชมปกติเนี่ยก็มีฝนตกเยอะอยู่แล้วนะคะเรียกได้ว่าฝนแปดแดดสี่นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเตือนกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะสำหรับพี่น้องทางภาคใต้อย่าลืมเตรียมตัวรับมือกับฝนตกหนักนะคะขุดทางระบายน้ำให้ดีค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศ
ค่ะไปดูความน่ากลัวนะคะของพายุฝน นี่คุณผู้ชมนี่คือสะพานนะคะข้ามแม่น้ำในประเทศจีนค่ะ
ท่ามกลางฝนที่ตกหนักแบบนี้นะคะในมณฑลกุ้ยโจวนี่ค่ะสะบัดไปสะบัดมาสะบัดไปสะบัดมาแหม
คุณผู้ชมคะเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกลุ้นนะคะว่าสะพานเนี่ยจะขาดหรือเปล่าค่ะ
แต่ก็ไม่ขาดนะคะ แล้วก็ทุกคนปลอดภัยดีค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ